ลาแจ็คเชิญยิ้มราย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
แคมป์ อะอะอะอะก่อนที่จะตามพ่อบ้านแจ็คไปทานอาหารสุดแสนอร่อย ขอเล่าความเป็นมาของหินตกริเวอร์แคมป์แห่งนี้กันนิดนึงนะคะ คุณแม่บ้าน
รู้ไหมคะ ว่าก่อนจะเป็นรีสอร์ทสุดชิลขนาดนี้
ที่นี่เคยเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สองมาก่อน
บึ้มบึ้มบึ้มขนาดเนี้ยเขากลัว
Oh my god!
เพราะบริเวณช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรกแห่งนี้
ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติ ท่ามกลางป่าเขาใกล้ชิดธรรมชาติมาก่อนจ้า
และด้วยพื้นที่ที่ดีที่สุด จึงได้กลายมาเป็นแคมปิ้งรีสอร์ทแนวผจญภัยที่ดีที่สุดของโลก
จนได้การการันตีมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในรีสอร์ทผจญภัยที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันเก้า
หนึ่งในเจ็ดสถานที่สำหรับแกลมปิ้งปี สองพันสิบสอง
นี่แหละค่ะ หินตกหรือว่าแคมป์
รีสอร์ทสุดชิล วิวสวย อาหารอร่อย
ที่พ่อบ้านล้านลากำลังจะพาไปชิลกันจ้า
และนี่ก็คือสิ่งที่เราตามหาอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผมนี่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาตะโกนตามหา
และเขาก็อยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมร้านอาหารแล้วก็อาหารที่น่าจะอร่อยมากๆที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะครับผม

เป็นวิวนะครับแม่น้ำแควนั่นเองท่านผู้ชมครับนะฮะสวยงามแบบนี้แม่น้ำภูเขาป่าไม้ธรรมชาติ

เอาล่ะเรามาดูเมนูอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ดีกว่าท่านผู้ชมครับกับเมนูแรกตรงกลางนี้ครับผม
นั่นก็คือนี่ฮะปลาทับทิมทอดน้ำปลานั่นเองครับผมนะฮะ
แล้วก็เมนูต่อไปครับ ด้านซ้ายมือของแจ็คเนี่ยก็คือ แกงป่าปลากรายนั่นเองท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ด้านขวามือนี่ครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับผม
ขออนุญาตชิมทีละเมนูไปเลยดีกว่าครับ เมนูแรกเลยก็แล้วกันนะครับอ่า ปลาทับทิมทอดน้ำปลาท่านผู้ชม
กรอบนอกนุ่มในเนื้อปลาหวานมากบวกกับ น้ำจิ้มของตัวปลาเนี่ยมันเข้ากันครับ
ท่านผู้ชมครับ เผ็ดกำลังดี อร่อยอร่อยท่านผู้ชม ฮ่าเมนูต่อไปเลยก็แล้วกัน

กับแกงป่าปลากรายครับผม
ปกติแล้วความความเข้มข้นของเครื่องเครื่องแกงถ้าเข้มข้นขนาดนี้มันต้องเผ็ดมาก
แต่อันนี้คือสามารถทานได้ไม่เผ็ดมากแล้วก็ได้ความเข้มข้นของเครื่องแกงเต็มที่ครับผมอะ
เมนูต่อไปครับผมไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ขอบอกว่าเมนูนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
โดยส่วนตัวแล้วผมชอบทานหวานอยู่แล้ว
ส่วนเมนูของไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยก็จะออก หวาน
แล้วก็ได้ความกรอบของเม็ดมะม่วงเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งอย่างที่มาแล้วต้องสั่งทานกันให้ได้ครับผม
ท่านผู้ชมครับเติมความสดชื่นด้วยการดื่มน้ำพันธุ์ตรงนี้สักหน่อยครับท่านผู้ชม
สดชื่นแบบนี้เมนูอาหารอร่อยแบบนี้กับธรรมชาติแบบนี้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับท่านผู้ชม
และที่หินตกริเวอร์แคมป์แห่งนี้ นอกจากจะมีอาหารอร่อยๆแล้ว ยังมีกิจกรรมใกล้ที่พักที่น่าไปท่องเที่ยวอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หินตกที่มีข้าวของเครื่องใช้ในอดีตมาจัดแสดง

และใครที่อยากจะเดินเล่นชิลๆแบบพี่แจ๊คหรืออยากจะเอาจักรยานมาปั่นชมวิถีความเป็นอยู่ของชุมชนใกล้เคียงของที่นี่ก็นำมาได้เลยค่ะ
ขอบอกว่าปลอดโปร่งสุดๆ
สำหรับใครที่อยากจะสัมผัสและอยากไปเยี่ยมชมช่องเขาขาด ซึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์ ทางรถไฟสายมรณะที่ใช้แรงงานเชลยศึกในการขุดภูเขาตลอดระยะทาง สี่ กิโลเมตร ที่หินตกริเวอร์แคมป์แห่งนี้ก็ดูจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่ทำให้การท่องเที่ยวของคุณสนุกครบทุกมุมมองเลยล่ะค่ะ

แกงป่าปลากายก็แกงเผ็ดสิ

และใจคุณแม่ลึกนะเห็นด้วยกับเขาเลยเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะได้ไปชิมอาหารอร่อยให้ท้องเราอิ่ม
ลูกคิดดูอิ่มท้องได้อาหารท้องแล้ว
แล้วก็อิ่มตาได้วิวสวยอาหารตาอีก

ได้ เดี๋ยวคุณแม่จัดให้
รับรองเลยลูกจะได้นอนชิวบรรยากาศสบาย

เสียงสายน้ำลมโกรกเย็นนะคะ

แต่ตอนนี้พักกันก่อน
รอไปนอนกันหลังเบรกโฆษณาค่ะ